ทราบช่วงนี้ถ้าใครตามไอจีของคุณแม่ชมนะคะ

คุณผู้ชมให้ดูคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่น้องฝาแฝดค่ะ
เล่นกันค่ะกับกระดานไม้กระดกนี่นะคะ

ใครเอ่ยที่เท้าลอยตลอดไม่ติดพื้น
ใครเอ่ยที่บอกว่าไม่มีทางได้ขึ้นเลย

เป็นคลิปที่หลายคนแบบโอ้โหเอ็นดูมากจริง

น้ำหนักมันไม่เท่าไหร่

ไม่มีวันนั้นแล้วล่ะ

มีวันนั้นหรอกพี่สาย

นะคะพี่พานะคะแพมเพิร์ตแกก็หนัก
แกก็เลยถ่วงน้ำหนักผู้ชายแบบเด้งขึ้นเลย
เล่นชิงช้าน่าจะสนุกกันทั้งคู่นะ